ผมไม่ขึ้นไปหรอกอะทำไมเสียแป้งขึ้นเขาบอกเสียแป้งจริงแล้วอดีตเขาเป็นนักแข่ง
ระดับแชมป์คือได้แชมป์มาแล้วหลายสมัยนะคะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องทางลาดชัน
มอเตอร์ไซค์วิบากเนี่ยเสียแป้งไม่ยั่นแน่นอนเขาถนัดเลยล่ะ
นี่คือรูปในอดีตสมัยเสียแป้งเป็นนักแข่งขันกีฬาโมโตครอสนะคะ
เขาบอกตอนนั้นเนี่ยลงแข่งแบบจริงจังเลยกะเอาเป็นอาชีพด้วยซ้ำอืม
นี่ค่ะ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข เก้าสิบเอ็ด เนี่ยคือเสียแป้งนะคะ
เคยแข่งจักรยานยนต์วิบากในสนามแข่งในพื้นที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
เพราะฉะนั้นความเชี่ยวชาญเรื่องทางลาดชันเรื่องจักรยานยนต์วิบากเนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงเลยและคิดว่าอาจจะมีพรรคพวกในพื้นที่อำเภอปะเหลียนคอยสนับสนุนช่วยเหลือด้วย
ในอดีตเนี่ยเสียแป้งเป็นนักแข่งโมโตครอสจริงจังได้แชมป์หลายสนามในภาคใต้โดยเฉพาะพื้นที่ไหนรู้ไหมคะ
ตรังพัทธลุงและสตูนก็พื้นที่โดยรอบเทือกเขาบรรทัศน์หมดเลย
แล้วก็เคยลงแข่งขันในระดับประเทศมาแล้วในสังกัดค่ายรถชื่อดังด้วยนะคะ
ในวงการนักแข่งโมโตครอสเนี่ยเขาพูดกันเลยว่าเสียแป้งเนี่ยมีทักษะในการขับขี่ค่อนข้างสูง
เป็นคนกล้าเสี่ยงใจถึงนี่พอมีข่าวเสียแป้งขึ้นมาเนี่ยนะคะ
คนในวงการแข่งรถโมโตครอสเขาก็ส่งต่อภาพเสียแป้งในอดีตที่ทำการแข่งขันในพื้นที่ภาคใต้
แล้วก็รับถ้วยแชมป์ส่งต่อกันเต็มไปหมดเลยแต่ว่าไม่ได้มีใครระบุว่าเป็นรายการไหน
แข่งเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงอะนะคะ แต่คิดว่า ภาพการแข่งขันเหล่านี้น่าจะเป็นในพื้นที่อำเภอปะเหลียน
จังหวัดตรังที่เสียแป้งคุ้นเคยเป็นอย่างดี เสียแป้งนี่เขาเคยไปบ้านตระหลายครั้งแล้วด้วยค่ะพี่อุ๋ย
ครับเคยไปอยู่เป็นเดือนด้วยนะคะอืมก็เลยสนิทสนมกับชาวบ้านเลยคิดว่าอาจจะมีการเตรียมพื้นที่ซ่อนตัวไว้บนบ้านตระ
อาจจะมีถึงขั้นเตรียมเส้นทางหลบหนีถ้าเจอเจ้าหน้าที่ไล่ล่าก็ได้อาจจะเตรียมจุดพักซ่อนตัวหลายจุด
เตรียมเส้นทางหลบหนีพิเศษหนีลงเขาบรรทัดและน่าจะมีการเตรียมรถมอเตอร์ไซค์วิบากซุกซ่อนเอาไว้เพื่อหนีลงเขาค่ะ
โอ้แต่ว่านี่ปัจจุบันอายุสามสิบเจ็ดปีนะเสียแป้งนาโนตเนี่ย

แล้วไปยังไงมายังไงนะเนี่ยกลายเป็นไปเป็นผู้มีอิทธิพลติดคกติดคุกขดงคดีเป็นหางว่าว
หน้าที่พยายามฆ่าปล้นทรัพย์ปล้นอะไรเต็มไปหมดเลย

เมื่อเช้านะคะที่น้ำตกตนตกอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะ
ทุกคนจะได้เห็นภาพนี้เลยเพราะว่าตำรวจภูทรภาคเก้าเนี่ย
นำกำลังกว่าสิบนายพร้อมกับมอเตอร์ไซค์
เอาใบประกาศแบบนี้ค่ะไปแปะแล้วก็ไปแจกให้กับชาวบ้าน
เป็นปริ้นต์กระดาษ เอ สี่ เห็นหน้าเสียแป้งชัดเจนเลย
เขียนข้อความบอกว่าพบเบาะแสโทร
ศูนย์ แปด สอง สาม หก สี่ เก้า ห้า สาม ห้า มีรางวัลนำจับให้หนึ่งล้านบาท
ตั้งใจเอาไปแจกชาวบ้านบ้านตระนี่แหละที่อยู่ในป่าลึกข้างบนเทือกเขาบรรทัศน์
ห่างจากน้ำตกตวนตกประมาณสิบกิโลเมตร คือเมื่อวานเขาบอกว่ามีการเอาไปแจกที่หมู่บ้านใกล้เคียง
แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้กับน้ำตกโตนเต๊ะแล้วก็น้ำตกโตนตกแล้วนะคะ
หัวหน้าชุดมวลชนสัมพันธ์บอกว่าตั้งใจเอามาแจกชาวบ้านที่ใช้เส้นทางขึ้นลงบ้านตระ
ฝั่งน้ำตกตนตกเพื่อจะได้ช่วยกันแจ้งเบาะแส
ก็คือมีปืนอยู่เผื่อจะมีการข่มขู่ชาวบ้านให้ช่วยเหลืออะไรแบบนี้
หรือเปล่าแต่เอาจริงนี่แจกมาสองวันแล้วนะคะ
เบาะแสนี่เงียบกริบเลยค่ะ ครับ ไอ้พยาบาลเขาไอ้ความระมัดระวังแล้วก็ ถ้าว่า

ตั้งเป้าไว้ว่าจะแจกสักกี่แผ่นได้ครับ

ตอนนี้ยังเงียบครับ
นี่คือพื้นที่อำเภอปะเหลียนนะคะในขณะเดียวกันตำรวจตรังเองก็โอ้โห
เดินเท้านอกจากแจกใบปลิวแล้วเนี่ยตั้งด่านตรวจแบบเข้มเลยนะคะ
เส้นทางสายหลักตรังพัทธลุงจุดตรวจเฉพาะกิจในพื้นที่อำเภอนายง
ย่านตาขาวแล้วก็ปะเหลียนค่ะก็ช่วยกันแจกจ่ายใบปลิวภาพเสียแป้ง
แล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนตามร้านค้าริมทางต่าง
เขตรอยต่อเทือกเขาบรรทัศน์ให้ช่วยแจ้งเบาะแสด้วย
และขออย่าให้ความช่วยเหลือและที่พักพิงเพราะจะผิดกฎหมายไปด้วยค่ะ
อืม อ่าขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องของเทือกเขาบรรทัศน์ อ่านี่เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะฮะ อืม ค่ะ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์พื้นที่รอยต่อสามจังหวัด
พัทธลุงตรังแล้วก็สตูนนะครับ
แต่คนเท่าคนแก่คนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
เขาบอกว่าเป็นเขาที่มีความลี้ลับอยู่พอสมควร

เป็นหมู่บ้านที่มีโจรเนี่ยมาอยู่กันเยอะเลยนะฮะ
โดยเฉพาะแถวบ้านตระนะฮะ อ๋อ
เรียกว่าเป็นชุมชนโจรก็ว่าได้

ขุนโจรดังมหาโจรดังเนี่ยในภาคใต้เนี่ย มาซ่อนตัวที่เทือกเขาบรรทัศน์ทั้งนั้น
มันคงขึ้นยากตามยากเนอะพี่อุ๋ยเนาะ

โจรในดำหัวแพร่โจรมหาจันทร์หรือว่าโจรไข่หมูกนะครับ
นี่มักจะหนีขึ้นเขาบรรทัศน์ทั้งนั้นนะฮะ
วันนี้คุณกั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปคุยกับคนเท่าคนแก่ในพื้นที่ชุมชนบ้านโตนตกอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะฮะ
คุณตาเดี้ยนะฮะปัจจุบันเนี่ยอายุแปดสิบหกปีแล้ว
นายหมาดเดี้ยหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าตาเดี้ย
คุณตาแกบอกว่าแกเคยอาศัยอยู่ที่บ้านตระนะครับ
เทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยตั้งแต่เกิดเลยนะฮะตั้งแต่เด็กนะครับ
แต่ปัจจุบันมาอยู่ที่ชุมชนบ้านตนตกนะครับที่อำเภอประเหลียน
ตาเดียบอกว่าสมัยก่อนบ้านตระถนนหนทางยังไม่สะดวกเท่านี้นะฮะ
ป่ารกทึบนะครับลึกลับซับซ้อนมาก
คล้ายกับเมืองลับแลก็ว่าได้
คือถ้าใครไม่ชำนาญเส้นทางไม่เคยไปเนี่ย
เข้าไปเนี่ยหลงแน่แน่มันเหมือนกับมีอะไรเนี่ย
พลางตาอยู่ตลอด แล้วก่อนที่จะเป็นหมู่บ้านตระ
บรรพบุรุษของตาเดียนะฮะเนี่ยตาเดียนี่คุณตาเดียนี่แปดสิบหกแล้วนะ ค่ะ
บรรพบรุษของคุณตาเดียก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเล่าให้ฟัง
บอกก่อนจะเป็นบ้านตระเนี่ย มีคนจากกรุงเทพ อบพยพมาอยู่ที่นี่
แล้วก็มีการขยายประชากรเนี่ยจนมีคนเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็มีการทำไร่ทำสวนบนเทือกเขาบรรทัศน์
จากนั้นก็ได้มีมหาจันทร์ขุนโจรหนีตำรวจเข้าไปซ่อนตัวในพื้นที่บ้านตระ
เนื่องจากมีพักพวกในพื้นที่นี้ แล้วเมื่อก่อนเทคโนโลยีไม่ได้ทันสมัย
ตำรวจเนี่ยเวลาโจรเนี่ยหนีเข้าพื้นที่บ้านตระบนเทือกเขาบรรทัศน์
ยังไงก็หาไม่เจอฮะเข้าไม่ถึง
ทำให้มหาจันทร์ขุนโจรหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านตระเนี่ยเป็นสิบปี
เคยมาคอยออกมาขออาหารมาข่มขู่ทำร้ายชาวบ้าน
จนชาวบ้านเนี่ยทนไม่ไหวสุดท้ายเนี่ยชาวบ้าน
ปลอมตัวเป็นตำรวจนะฮะอืมเพราะตำรวจจริงเข้ามาไม่ถึงไงค่ะอ่า
ชาวบ้านก็เลยต้องปลอมตัวเป็นตำรวจแล้วก็ไล่จับโจรเอง โอ้โห
แล้วก็สามารถฆ่ามหาจันทร์ขุนโจรได้ เพราะตอนมาหลบนี่ไม่ได้มาหลบเฉย
มาคอยปล้นอาหารของชาวบ้าน ส่วนสาเหตุที่ปัจจุบันเสียแป้งนาโนต
เลือกมาหลบซ่อนตัวบนเทือกเขาบรรทัศน์ คุณตาเดียสันนิษฐานว่าเพราะเทือกเขาแห่งนี้
มันเหมาะกับการซ่อนตัวจริงแล้วเสียแป้งเป็นคนพัทธลุง
คือเขาบรรทัศน์ขึ้นมาจากฝั่งพัทธลุงขึ้นลงตรงฝั่งนั้นก็ได้
ฝั่งตรังก็ได้ฝั่งสตูนก็ได้
แล้วน่าจะมีพักพวกคอยส่งเสบียงอาหารนะหรือว่าน้ำหรือว่าคอยพาหลบหนีอยู่
เพราะหากไม่มีคนนำทางเนี่ยมันอาจหลงป่าได้
หรือมันอาจจะทะลุไปที่อื่นไปออกที่ไหนก็ไม่รู้
เทือกเขาแห่งนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลมากมันสามารถทะลุได้หลายฝั่งเลยนะฮะ โชนะก็จะชีวิตปัญหา
และก็กระเดียวก็แต่ ก็ก้าวจากบ้านกินเนี่ยปานนั้นและขึ้นลงกับปานนั้นและปล่อยเกาะหนังกำมั่งออกมาปล้นเลยนี่ก็ไปปล้นตัวตงยาวปล้นเลยว่านุ่นพวกกับไม้สาไปนั้นบอกลงมาแล้วเลยแต่ผมสั้นนี่ท่านว่า มันจะอยู่ไม่ได้มันก็ไม่ได้กินร้อย เออไม่ได้กินร้อยก็มันเหนื่อยแหละคนแท้ๆไม่ได้โยบหรือ
ถึงมันก็จะรอบรอบร้อนร้อนอยู่ตามแก่นั้นแหละ
แต่ว่ามันจะไม่ออกมาออกมานี่ก็ออกไม่ได้เพราะเจ้าหน้าที่ก็ ปิดล้อมอยู่
ต้องคนมีคน อยู่ในชาวบ้านนั้นและสนับสนุนอยู่ปานนั้นเลยแหละ
มีชาวบ้านอีกคนนึงนะครับที่เผยเรื่องลี้ลับอาถรรพ์เรื่องลึกลับต่างของบ้านตระ
ให้กับคุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราฟังนะฮะ
บอกว่าก่อนที่จะตั้งเป็นหมู่บ้านตระเนี่ย
เคยมีทหารมหาดเล็กคนหนึ่งมาจากกรุงเทพ
อันนี้ก็สอดคล้องกับตาดีนะตาเดี้ยบอกก็มีคนมาจากกรุงเทพ
นี่แต่ว่าชาวบ้านท่านนี้บอกมีทหารมหาดเล็กเลยนะฮะมาจากกรุงเทพ
มาตั้งรกรากที่บ้านตระ ชาวบ้านก็จะเรียกกันว่าทวดเล็ก
ทีนี้พอกลายเป็นชุมชนนะมีการสร้างครอบครัวทำไร่ทำสวนต่างบนเทือกเขานี่ฮะ
ทวดทวดเล็กท่านเสียชีวิตชาวบ้านก็นำร่างท่านไปฝังที่กุโบในในบ้านตระนะฮะ
แล้วนี่ฮะนี่คือสารทวดเล็กที่อยู่ในหมู่บ้านบ้านตระ ซึ่งชาวบ้านเคารพบูชามาก
เพราะเชื่อว่าทวดเล็กเนี่ยที่เป็นแบบโอ้โหผู้บุกเบิกแล้วมาอยู่ที่นี่
แล้วมาตั้งเป็นชุมชนแล้วเป็นหมู่บ้านตระเนี่ยท่านจะคอยปกปักรักษาดูแลชาวบ้านที่นี่อยู่
ค่ะ วันนั้นเราก็ไปคุยกับ อ่าอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง
เมื่อวานนี้นะฮะ ที่อยู่ในพื้นที่นี้เหมือนกันบอกคือจะจับโจรเนี่ยแถวนี้มันแหมโจรมันมาอยู่เยอะ
เมื่อก่อนเนี่ยจะจับโจรบางทีมันก็ต้องใช้วิธีโจรเหมือนกัน หรือก็ต้องมาขอทวดเล็กก่อน
แล้วทวดเล็กเนี่ยท่านจะช่วยเปิดทางให้จับได้ ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าหลังทวดเล็กเสียชีวิตเชื่อว่าวิญญาณทวดเล็กได้กลายเป็นเสือ แล้วคอยปกปักรักษาชาวบ้านให้สงบสุข
หากชาวบ้านคนไหนอธิษฐานบอกว่าอยากเจอทวดเล็ก จะมาปรากฏกายให้เห็นเป็นเสือเนี่ยเดินผ่าน
ที่สำคัญเคยมีชาวบ้านเห็นรอยเท้าเสือบนพื้นดิน แต่รอยเท้าเสือเนี่ยปกติต้องมีสี่นิ้วใช่ไหม

แต่ที่เดินผ่านเนี่ยแล้วทิ้งรอยเท้าเอาไว้มันมีห้านิ้วเหมือนคน
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าถ้าเจอเสือตัวไหนแล้วมีรอยเท้าทิ้งเอาไว้เนี่ยห้านิ้วเนี่ยนั่นก็คือทวดเล็ก
เลยสร้างสารเอาไว้นะฮะสารทวดเล็ก
อีกความเชื่อหนึ่งของชาวบ้านเชื่อกันว่า
มันคล้ายกับเมืองลับแหล่เพราะชาวบ้านมาแถวนี้แล้วหลงป่าบ่อย

อย่างคนที่เล่าให้กับน้องกั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราฟังเนี่ย
บอกเขาก็เคยหลงป่าเหมือนกันนะ ไปคุยกับอีกคนนึงเขาบอก
เขาก็เคยหลงป่าเหรอคะเพราะฉะนั้นหากจะขึ้นบ้านตระเนี่ย
ต้องชำนาญทางเพราะเส้นทางมันลำบากมาก
ถนนหนทางก็คดเคี้ยวสูงชัน มันต้องลัดเลาะไปตามไหล่เขา
ส่วนคนที่พาเสียแป้งขึ้นมาบนเทือกเขาบรรทัศน์
ชื่อว่าในเซียน คือตามรายงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย ค่ะ
เขาไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดบนถนนด้วยนะฮะ
ทางขึ้นเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
เสียแป้งหนีออกจากโรงพยาบาลกลางดึกยี่สิบเอ็ดตุลาคม
มันกินลอยต่อวันยี่สิบสองตุลาคมใช่ไหม ใช่ค่ะ
นึกว่าออกชายดงชายแดนไปอยู่ตามตึกรามบ้านช่องที่ไหน
คือมาอยู่เขาบรรทัศน์เนี่ยนี่เห็นไหม มานี่เลย
นี่ฮะ มีจักรยานยนต์ต้องสงสัยสองคันเนี่ยขี่ขึ้นเขาบรรทัศน์
ตอนช่วงตีสามตีสี่ฮะยี่สิบสองตุลาคม ค่ะ
เชื่อว่าหนึ่งในนั้นคือในเซียนนะที่พาเสียแป้งเนี่ย ซ้อนท้ายขึ้นเขาบรรทัศน์ นี่
เซียนที่พาเสียแป้งขึ้นเขาบรรทัศน์เนี่ยชาวบ้านบอกรู้จักดี
เซียนนี่เป็นชาวบ้านที่เชี่ยวชาญในการเดินบนเขาบรรทัศน์
ตั้งแต่ขึ้นมาจนไปถึงบ้านตระ ใครที่ไม่เคยมาหรือว่าต้องการขึ้นเขาบรรทัศน์เนี่ย
มักจะจ้างในเซียนนี่แหละให้พาขึ้นเขา
ส่วนตัวชาวบ้านในพื้นที่นะครับบอกไม่ได้หวาดกลัวหรือว่าหวาดระแวงว่าเสียแป้งเนี่ย
จะหนีลงมาแล้วเข้ามาในพื้นที่ชุมชน เนื่องจาก มั่นใจว่าเสียแป้งเนี่ย
คงจะไม่ทำร้ายชาวบ้านอย่างแน่นอนเพราะความจริงเขาก็มีขนมขนำเขาก็อยู่แถวนี้อยู่แล้วค่ะ
ถึงขั้นมีขนำของตัวเองมาสร้างเอาไว้นานแล้วเป็นขนำที่ใหญ่โตทีเดียว
ส่วนตัวชาวบ้านที่คุยกับเรานะครับบอกว่าหากเสียแป้ง มีความชำนาญในการเดินป่า
ก็ไม่พอนะ ต่อให้ชำนาญยังไงแต่ไม่เหมือนกับชาวบ้านในพื้นที่ที่ชำนาญเนี่ย ค่ะ
ยังไงก็หลงป่า แล้วยิ่งท่านหนีไปจากการยิงประทะกับเจ้าหน้าที่แบบไม่มีเสบียงอาหาร อืม
ไม่มีน้ำอะไรกินเลยนี่นะฮะเชื่อว่าอยู่ได้ไม่เกินสามสี่วันหรอก

ผมก็จะไปบ้านระบ้าง
ปะทะกันก็คือบริเวณแถวนี้นะฮะ คุณไกด์ธนกรนะครับผู้สื่อข่าวของเราอีกคนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่นะครับ วันนี้ไปสำรวจชุมชนบ้านตระ
เทือกเขาบรรทัศน์นะครับ ต้องเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์เท่านั้น ก็เริ่ม
ออกเดินทางจากน้ำตกตนตกก่อน
ที่เป็นจุดศูนย์อำนวยการของเจ้าหน้าที่

นะครับ นี่โอ้โหเจ็ดกิโลเมตรนี่ นี่ไกด์ธนกรนะฮะ หลังไหนพี่ไกด์หลังไหน

ค่ะ ไกด์คง ขี่ไม่ไหวเพราะไม่รู้เส้นทางแน่นอน อ่า นี่
คือจากจุดที่เป็นศูนย์อำนวยการที่น้ำตกตนตก
แล้วไปถึงตัวสหกรบ้านตระเนี่ยน้องมิ้น

กิโลเมตรเส้นทางแบบนี้

ด้วยความที่มันทางมันวิบากใช่ไหม
ชั่วโมง

เพราะว่าเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านเนี่ยเดินเดินทางได้อยู่แล้ว

ช่วงแรกของเส้นทางยังมีถนนปูนซีเมนนะฮะ

ก็ยาวไปถึงสหกรณ์บ้านตระนั่นแหละ
คุณไก๊ไปถึงก็ไปที่ขนำของในพริกก่อนเลย

ซึ่งจะห่างไปประมาณหกกิโลเมตรนะฮะ
จากสหกรณ์บ้านตระนะครับ
ขนำตรงนี้เนี่ยเป็นขนำแรก
ที่ในเซียนที่พาเสียแป้งขึ้นเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย

เส้นทางระหว่างที่เป็นทางที่ไปบ้านของในพริกเนี่ย

โอ้โห คือมันมอเตอร์ไซค์ไปยากอะ
ยิ่งแบบทรายอย่างนี้ใช่ไหม

ขวามือนั่นคือภาพขนำของในพริกนะฮะ
เซียนเนี่ยพาเสียแป้งขึ้นมาแล้วมานอนที่นี่อยู่หนึ่งคืน

ด้านหลังของผมนี้คือขนำของนายพริก จุดที่นายพริกได้พาเสียแป้ง
เป็นพื้นยกสูงด้านหลังตรงนี้จะเป็นครัว
ก็ยังเห็นเศษหุงหาอาหารที่มีการมาอาศัยกันอยู่นะครับ
ด้านในค่อนข้างกว้างครับจะแบ่งซอยเป็นห้อง
ลักษณะมีห้าห้องนะครับ
โดยจุดนี้จะใช้เวลาเดินทางจากน้ำตกโตนเต๊ะนะครับ
ขึ้นมาประมาณเกือบสองชั่วโมงครับ
โดยหนทางนี้ค่อนข้างลำบากนะครับ
ไม่สามารถขึ้นมาเองได้ โดยต้องใช้ ชาวบ้านที่เคยเดินทางอยู่ในหมู่บ้านตระนะครับ
คอย เป็นไกด์นำทางขึ้นมานะครับค่อนข้างอันตรายจริงๆครับ
เบื้องต้นบ้านหลังนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ
ก็ได้เข้ายึดเพื่อป้องกันการ หลบหนีกลับมา
หรือมาใช้เป็นที่พักอาศัยของเสียแป้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งบนเขาลูกนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจกระจายกำลังอยู่มากกว่า สองร้อย นายนะครับ
ค่อยปิดล้อมพื้นที่ขึ้นไปบนหมู่บ้านตระบนเทือกเขาบรรทัศน์นะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งคาดว่าไม่น่าจะเกิน สองถึงสาม วันนะครับ
เจ้าหน้าที่อาจจะมีข่าว คราวใหม่ๆเกี่ยวกับเสียแป้งที่ยังหลบหนีอยู่บนเทือกเขาบรรทัดครับ
นี่ฮะก็นี่น่าจะเป็นสวนยางพาราอะไรด้วยหรือเปล่าเนี่ย
หรือว่าต้นมงต้นไม้คือขนำเนี่ยจะจะอยู่ตามสวนยางพารา
ใช่ค่ะก็เป็นเหมือนเพลิงพักที่เขาแต่ก็เป็นเพลิงพักที่ลักษณะคล้ายบ้านนะเนาะ
ใช่แต่ว่าขนำที่เห็นนี่จะใหญ่โตหน่อย

อันนี้ของในพริกนะนี่ไม่ใช่ในพริกนะในพริกไม่อยู่แล้วนะฮะ ค่ะ
คุณไก๊พาเราไปสำรวจนะครับเรือนไม้ยกสูงด้านในมีห้าห้อง
ข้างบ้านมีเครื่องรีดแผ่นยางพาราอยู่แถวนั้นมีสวนยางนะครับ
ถุนบ้านมีการเลี้ยงไก่อยู่ นี่เครื่องรีดแผ่นยางพารา
ขนำในพริกจุดนี้ ต้องเดินเท้าขึ้นภูเขาอีกสี่ถึงหกชั่วโมงนะฮะ
ถึงจะเป็นจุดที่เสียแป้งเนี่ยไปต่อแล้วไปหลบซ่อนตัวอยู่ในขนำอีกแห่งหนึ่ง
ก่อนจะมีการปะทะกับตำรวจนะครับอ่าคือความจริงตำรวจเนี่ย
เขาไปเจอขนำของตัวเสียแป้งเสียแป้งเขามีเขามีขนำอยู่ที่นี่ด้วยนะ
ในพื้นที่แถวแถวเนี่ยย่านบ้านตระเนี่ย เขาบอกเขาเคยอยู่ที่นี่เป็นเดือนนะคะ
แล้วขนำเนี่ยโอ้โหเขาสร้างไว้ใหญ่โตไว้สูงยิ่งกว่านี้สูงนี่ขวามือเห็นไหม
นั่นคือภาพถ่ายขนำคือเราอาจจะเรียกว่าขนำเพราะว่ามันอยู่ในสวนยางพารา
อันนี้เป็นบ้านได้เลยนะคะ แม้แต่ของในพริกเนี่ยมันก็คือเป็นบ้านนั่นแหละ
อันนี้ของเสียแป้งนี่สูงขึ้นมาแบบโอ้โห สูงกว่าขนำของในพริกอะ สูงมากอะ
ค่ะ นี่เห็นไหมแต่แต่ว่าเสียแป้งตอนที่หนีขึ้นมาเนี่ยหลังจากที่ว่าแหก
หนีจากโรงพยาบาลเนี่ย หนีการหนีคุกอะไรมาเนี่ย ไม่ได้มาอยู่ที่ขนำตัวเองนะ
เพราะเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเสียแป้งคงจะรู้ว่าถ้ามาอยู่ที่ขนำตัวเองเนี่ย
เดี๋ยวเขาตามมาถูกแน่ จุดแรกก็ลงขนำในพริกก่อน แล้วก็ไปต่อที่ขนำคนอื่น
ค่ะคือย้ายไปเรื่อยจนจุดสุดท้ายที่เจ้าหน้าที่ไปเจอแล้วยิงประทะแล้วก็หนีไปต่อ
เป็นขนำฮอปปิ้งเลยนะ อ่านี่ฮะเอ้าจากนั้นคุณไก๊นะฮะไปขนำในพริกเสร็จแล้วเนี่ย
ไปต่อนะฮะสำรวจหมู่บ้านตระ ส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงนะครับ
ใช้ไฟจากเครื่องปั่นไฟ เป็นเครื่องปั่นไฟฟ้าใบพัดอาศัยแรงน้ำ
จากในห้วย ติดโซล่าเซลล์นี่นะเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ในครัวเรือน
ค่ะอ่าคือทางการทางเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาก็มาดูแลให้นั่นแหละ
เพราะว่าเป็นชุมชนชาวบ้านที่เขาทำไร่ทำสวนกันมีสวนยางพารา
ก็หาน้ำหาไฟให้ใช้ นี่นะครับ การประกอบอาชีพส่วนใหญ่ก็คือ
ปลูกยางพารานะกรีดยางพาราหรือว่าผลไม้ต่าง
เมื่อกี้สุนัขนะฮะอาหารการกินเวลาอยู่ในพื้นที่ในหมู่บ้านนะครับ
ก็จับปลาในห้วยมาทำอาหารก็มีของใช้ต่างสบงเสบียง
ต้องไปซื้อมาจากข้างล่างต้องลงเขาไป นานไปที ค่ะ
น้ำดื่มก็กรองจากลำห้วยที่ไหลมาจากเทือกเขาบรรทัศน์
ซึ่งมันใสสะอาดมาก นี่จนดื่มได้เลยอะ นี่ซ้ายมือใช่ไหมเอา
ขอดูน้ำหน่อยนี่ลำทาน ไหลมาจากเทือกเขาบรรทัศน์
เขาหวัดแต่แรงเคยมีเวลาเก็บโรคจากแป๊ะอาทิตย์
อันนี้คือที่มีคนเขาเคยไปนะ อ่าแล้วก็ถ่ายเอาไว้ใช่ไหมคะ
อ่านี่ เห็นไหม ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ ผู้ชำนาญเส้นทาง
พื้นที่หมู่บ้านตระบนเทือกเขาบรรทัศน์นะฮะ
ก็คือคุณวรากรดำทิพย์หรือว่าคุณทัชซ้ายมือนะฮะนี่
คุณทัศน์เนี่ยบอกกับคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าหมู่บ้านตระมีประวัติความเป็นมายาวนานมากกว่าสามร้อยปีนะครับ
ชาวบ้านเนี่ยมาลงหลักปรักฐานอยู่ที่นี่ประมาณหนึ่งร้อยหลังคาเรือน
พื้นที่โดยรอบบ้านตระกินพื้นที่หลายร้อยตารางกิโลเมตร
อยู่ใจกลางเทือกเขาบรรทัศน์ก็ว่าได้
ขนำในพริกที่เสียแป้งมาอยู่คืนนึงเนี่ยอยู่ห่างน้ำตกโตนตกสิบห้ากิโลเมตร
ใช้เวลาเดินทางกว่าสองชั่วโมง
จุดที่มีการปะทะกันอยู่ที่ทิศใต้สุดของบ้านตระติดกับฝั่งจังหวัดสตูน
แถวนั้นน่ะเรียกว่าบ้านลำเคียนทราย ต้องขี่จักรยานยนต์จากใจกลางหมู่บ้านตระ
ไปอีกยี่สิบกิโลเมตร แล้วไปถึงต้องเดินเท้าต่อเข้าไปอีกนะ
ไกลมาก ส่วนเรื่องที่ชอบมีคนทำผิดมีโจรมีผู้ร้าย ค่ะ
หนีตำรวจเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านตระที่เทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
คุณทัศน์บอกถ้าส่วนตัวเนี่ยมองว่าก็เพราะว่าภูมิประเทศของบ้านตระเนี่ย
มันคือใจกลางเทือกเขาบรรทัศน์ มันติดต่อกับ สังคมด้านล่างเนี่ยได้
เพราะว่าทางขึ้นลงทางเข้าออกเนี่ยมันมี แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็น พื้นที่ที่อยู่ใจกลางป่าลึก ค่ะ
หลบเข้าป่าก็ได้ ลงข้างล่างก็ได้ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้เสียแป้งเนี่ย ค่ะ
หนีไปทางไหนต่อหลังจากที่ยิงประทะกับเจ้าหน้าที่
ค่ะ เราก็เข้ามาในป่าในบ้านตะเอาในโซนที่แบบจะติดต่อกับญาติได้ส่งเสบียงกันได้เลยนะครับ
แล้วก็มันมีป่าลึกที่อยู่รอบบ้านตระเนี่ยมีบริเวณกว้างมากเลย
ป่าลึกที่จะสามารถหลบซ่อนอยู่ได้ครับ
หลังจากมีข่าวอย่างนี้ที่ของเสียแป้งตอนนี้วิถีชีวิตชาวบ้านข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ได้รับผลกระทบหรือว่าอยู่หวาดกลัวหรือลำบากยังไงบ้าง
ใช่ครับเรื่องนี้ผมก็กังวลอยู่เหมือนกันที่ไกล
ก็คือแบบชาวบ้านเนี่ยบางคนไม่กล้าออกไปกรีดยาง
บางคนต้องทิ้งขนำต้องทิ้งกระท่อม ลงไปอยู่บ้านญาติด้านล่าง
บางคนแบบแทนที่จะได้กรีดยางหารายได้เลี้ยงชีพใช่ไหมครับก็ต้องต้องอยู่แบบหวาดระแวงอะไรครับ
แต่ก็มีบางส่วนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ปกตินะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังตัว
แต่ถ้าพูดถึงที่ชาวบ้านบอกว่าถ้าไม่ชำนาญเส้นทางจริงไม่มีคนพาไปแล้วหลงป่าง่ายเนี่ยอันนี้จริงนะ
คือภูเขาภูเหล็กไฟก็แค่ความสูงชันจากข้างล่างก็แค่ประมาณสักห้าหกกิโลเมตร
คือเล็กกว่าเทือกเขาบรรทัศน์เยอะอะค่ะพี่ก็เดินไปกับเจ้าหน้าที่อะ
ขึ้นไปดูถึงจุดข้างบนเลยอะเชื่อไหมน้องมิ้นถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่นะ
พี่กลับไม่ถูกนะ จำไม่ได้เลยใช่ไหมพี่อุ๋ยคือมันมันยังไงมันเหมือนกันไปหมดเลยเหรอคะ
คือเราจะเห็นต้นไม้เห็นป่าเห็นอะไรเห็นต้นย่าเห็นอะไรขึ้นอะ
ตอนที่ขึ้นไปก็มีทางขึ้นก็รู้สึกว่าเออลงก็ลงทางเดิมนั่นแหละ อ่า
ขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยพอถึงเวลาจะลง ทางไหน ต้นไม้ต้นไหนอะ
มันร่องไหนมันทางเดินไหนโอ้โหอันนี้คือเทือกเขาบรรทัศน์
มันจะไปยังไงล่ะเนี่ย มันไม่มันลงไม่ถูกมันไปไม่ถูกจริงนะ
คือถ้าใครเคยเดินป่าจะรู้ใครไม่เคยเดินป่าเนี่ยอาจจะนึกภาพไม่ออก
จะมองว่าก็กลับทางเดิมไง ต่อให้คุณฟันเขาบอกให้ฟันไว้ใช่ไหม
อ่าฟันต้นไม้ไว้ ค่ะ จริงเหรอ ทำสัญลักษณ์หักเอาไว้ หาไม่เจอบางทีหาไม่เจอ
เจ้าหน้าที่เขาใช้วิธีอย่างนี้ แต่เขาเก็บหมดนะ ทำยังไงคะ
เขาก็จะเอาพวกขวดพลาสติก ที่เป็นขวดน้ำดื่มอะ วาง
เวลาเราต้องมีเสบียงอะไรไปใช่ไหมเขาก็จะอ่า
ที่ปักเอาไว้กับพวกกิ่งไม้ หรืออะไรพวกนี้ เสียบเอาไว้แบบนั้น
แล้วเวลากลับเดินลงมาก็ เก็บกลับไปด้วยเก็บกลับไปด้วย เก็บกลับ
อ่ามันจะเป็นอย่างนี้ จริงนะถึงว่ามีชาวบ้านเวลาเข้าไปหาของป่า
เข้าอยู่ทุกวันวันที่ห้าหลงอย่างเงี้ย บางทีหลงมีนะฮะ
ถ้าเกิดมันหาร่องกลับไม่ถูกหาทางกลับไม่ถูกเนี่ยฮะ โอ้โห
แล้วก็บอกเอ๊ะเสียแป้งนี่มีใครช่วยต้องมีคนช่วยแน่
ชาวบ้านบอกคนนี้ช่วยหรือเปล่า หลวงปู่ดำช่วยหรือเปล่า หลวงปู่ดำ
หลวงปู่ดำเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดหัวหมอน
เป็นพระเกจิชื่อดังที่ชาวพัทธลุงเขาเลื่อมใสสัทธาอืม
แล้วเขามีพระเครื่อง เป็นพระเครื่องที่คนเนี่ยเช่าบูชากันเยอะ อ่า
เขาบอกว่าเสียแป้งห้อยพระหลวงปู่ดำติดตัวเอาไว้
บารมีหลวงปู่ดำเนี่ยพุทธคุณเขาบอกว่าแคล้วคลาดปลอดภัย
ยิงแทงไม่เข้าอืมพอบอกว่าเสียแป้งห้อยพระหลวงปู่ดำ
หรือว่าเสียแป้งจะใช้หลวงปู่ดำนี่แหละ
ให้ตัวเองได้แคล้วคลาดหรือเปล่าเลยปลอดภัยจากการยิงประทะเมื่อสองวันก่อน
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปที่วัดหัวหมอนนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงที่ตำบลนาโหนดเลย
ครับก็เป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงปู่ดำสุวรรณโน
วัดนี้เขาจะมีการทำเหรียญบูชาหลวงปู่ดำหกรุ่น
รุ่นแรกเขาบอกราคานี่หลายแสนนะคะเป็นรุ่นที่นิยมที่สุด
เพราะเชื่อว่าแคล้วคลาดปลอดภัยยิงแทงไม่เข้า
แต่หาเช่าบูชาได้ยากมากมากแล้ววัดนี้ก็ไม่มีให้เช่าบูชาแล้วด้วย
ซึ่งมีคนอ้างบอกว่าเหรียญนี้แหละคือเหรียญที่เสียแป้งห้อยติดคอตลอดเวลา
เชื่อว่าเพราะบารมีท่านเลยรอดจากการปะทะ
นายประยูนบัวแก้วชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าผู้คนที่นี่ศรัทธาหลวงปู่ดำกัน
และวัดแห่งนี้ก็มีวิหารหลวงปู่ดำจะมีประชาชนแวะเวียนกันมากราบไหว้ขอพรกันเยอะแยะไปหมดเลย
ตัวเขาเองเนี่ยเมื่อสองเดือนก่อนเพิ่งประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์เฉียวชนกับบรรทุกหกล้อ
รถเขาเนี่ยพังยับเยินไปหมดในสภาพที่ใครมาเห็นก็ต้องคิดว่าตายแง่ แต่เขารอดค่ะ
ครับนี่เลยผมวันนั้นแกว่งมาจนเนี่ยเย็กเนี่ยเย็กเลยรถเนี่ย ดีได้กดเม็ด เรียกเรียกโลไปจนกับรถรถยนต์ รีบรีบก็ ซึ่งข้าวในบ้านก็ปรุง ซึ่งก็ก็ลงในเวทว่า
สภาพรถสภาพตั้งเหลือรถนั้นนะว่านักคุณน่าจะไม่รถนะ แต่ผม ค่ะ
อีกคนนึงค่ะก็คือคุณตานวมแก้วหนูนะชาวบ้านก็เล่าเหมือนกันบอกว่าหลวงปู่เนี่ยมีวิชาทางศัยศาสตร์ในการรักษาผู้คน
เวลาใครเจ็บนะจะถูกยิงจนกระดูกหักก็จะมาให้ท่านรักษา
ก่อนหน้านี้เคยถูกตำรวจตรวจค้นบ้านเพราะว่าลูกหลานไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ตาก็เลยเอาปืนกับเงินไปซ่อนไว้แล้วก็ขอพรบรมีหลวงปู่
พอตำรวจค้นเสร็จเนี่ยตำรวจก็หาไม่เจอด้วยนะ
สงสัยเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บังตา
พระครูวิจิตรคณานุกูลเจ้าอาวาสวัดหัวหมอนองค์ปัจจุบันบอกว่า
หลวงปู่เป็นที่เคารพสัทธาของประชาชน
ไม่ใช่แค่เฉพาะในพื้นที่ตำบลนาโนธนะ
แต่ในพื้นที่อื่นเนี่ยเขาก็ศรัทธาเหมือนกัน
เหรียญหลวงปู่รุ่นแรกนี่เป็นที่นิยมมากแล้วราคาก็แพงมากหาเช่าไม่ได้แล้ว
วัดนี้เนี่ยก็ไม่มีให้เช่าบูชาแล้วจริง

ไอ้ที่มีข่าวว่าเสียแป้งห้อยหลวงปู่ดำหลวงปู่ดำเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียแป้งไปหามาจากไหน
แต่เจ้าอาวาสบอกว่าอาตมาไม่รู้จักอะไรกับเสียแป้งนะ
เขาก็ไม่ได้เคยมาทำบงทำบุญอะไรที่วัดนี้ด้วย
ไม่มีเขาอยู่ท่าแคด้วย เขาอยู่ท่าแคเนาะเขาก็ทำบุญที่นู่นนะเนาะ จ้ะ บ้านเขาอยู่นาดูดจริงแหละ แต่ว่าอยู่โน่นริม
แต่เหมือนเหรียญเหรียญรุ่นแรกที่แบบที่แบบน้องเขาห้อยเนี่ยก็แสดงว่าเขาก็ไปถอนมาจากที่อื่น เออเขาไปหาที่อื่นปฏิวัติไม่มี
ผู้ชมครับมีอดีตผู้ต้องหา
นะฮะที่เคยจับกลุ่มคุมขังในคดีเรียกฆ่าไทย
โดยคนที่ออกมาพูดในครั้งนี้นะครับ
เอียดนะฮะอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วนะครับ นี่คืออดีตจอมโจรเรียก คนนี้เหรอคะ
ค่าไถ่ชื่อดังทางภาคใต้นะฮะเขาบอกเขารู้จักกับเสียแป้ง
เนี่ยนะเคยเจอกันนะฮะแต่ตัวเขาเนี่ยเคยถูกจำคุกที่เดียวกับ
เสียแป้งนี่แหละเป็นคนพัทธลุงด้วยกันนะครับ ในเอียดเนี่ยบอก
ว่าขณะนี้พื้นที่บ้านตระ สามารถขึ้นลงได้หลายจุดนะฮะ ถ้าจะ
ไปจากทางด้านล่างของเขาบรรทัศน์ บ้านตระมันไม่ใช่ บ้านหมู่บ้าน
แบบอยู่ลึกลับซับซ้อนแล้วนะครับตอนนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่ใน
พื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์แล้วในสมัยที่เขาเคยก่อเหตุก่อคดีเขา
ไม่เคยหนีเข้าพื้นที่บ้านตระนะครับส่วนเรื่องที่เสียแป้งจะ
ออกมามอบตัวหรือไม่ในเอียดบอกว่าเขาคิดไม่ตรงกับเจ้าหน้าที่รัฐ
ที่บางคนเคยบอกว่าถ้ามอบตัวก็ตายไม่มอบตัวก็ตายเป็น
เขายังไงเขาก็ไม่ออกมามอบตัว แล้วก็ไม่ใช่แนวทางให้โอกาส
คนได้กลับใจที่ทำผิดแล้วสามารถกลับตัวเป็นคนดีได้เหมือน
กับที่เขาเคยถูกจำคุกมายี่สิบสามปีกว่ามีค่าหัวหลายล้านบาทแต่
สุดท้ายเขาก็ออกมาเป็นคนดีได้ แต่ผบตรก็ออกมารับประกันแล้วใช่
ใช่ค่ะ บอกว่าถ้ามามอบตัวเนี่ยยืนยันว่ายังไงก็ปลอดภัย
มีการต่อสู้ใช้อาวุธอันนี้มันก็ต้องเป็นความจำเป็นของเจ้าหน้าที่แล้ว
ขณะเดียวกันนะครับนายเอียดก็บอกว่าทางออกที่ดีอยากให้เสียแป้งออกมามอบตัวนะฮะ
โดยอาจจะให้ผู้ใหญ่ของบ้านเมืองระดับรัฐมนตรีเนี่ยออกมายืนยันความปลอดภัยเพิ่มเติม
ใช้หลักจิตวิทยาในการเจรจา อาจจะไปคุยกับญาติของเสียแป้งก็ได้
เพราะเสียแป้งเนี่ยมีเอกลักษณ์ก็คือเป็นนักเลง
แต่ความจริงไม่ใช่คนโหดร้ายเท่าที่เขารู้จัก
และในความเป็นจริงคนที่มีคดี ไม่ว่าจะเป็นผู้มีอิทธิพล
มีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านแล้วหนีเข้าป่ายังไงสักวันก็ต้องถูกวิสามัน
ไม่อยากให้เสียแป้งเนี่ยดันทุลังไปต่อ
แต่ก็ดีใจที่พบตรเนี่ยออกมายืนยันว่าไม่มีนโยบายเรื่องการวิสามัน
ยกเว้นเสียแป้งจะต่อสู้แล้วเป็นความจำเป็นของเจ้าหน้าที่ที่ต้องป้องกันตัว
กว่าน่าจะกลัว แต่ถ้ามีสามกระบอกนั้นไม่มีความหมายแล้วครับ สู้เจ้าหน้าที่ไม่ได้ ถ้ามีตำรวจ มีชาวบ้านพูดคุยว่า มอบตัวก็ตาย ไม่มอบก็ตายอย่างนี้ไม่มอบหรอกครับ ถ้าผมผมก็ไม่มอบผมสู้ตาย ฉะนั้นให้เลิกพูดเสียวันนี้ผู้บัญชาการพูด ผมดีใจนะ ผมให้สัมภาษณ์ไปก่อนแล้ว แต่ดีใจว่า
ต้องวิสามันแต่ถ้าเขาต่อสู้มีอาวุธสงครามเราก็ตำรวจต้องป้องกันตัว
นี่เป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดผู้ใหญ่ต้องการันตี
รัฐมนตรีหรือว่าที่มีการเกี่ยวข้องบอกแป้งมอบตัวเถอะ

ต้องมีประชาสัมพันธ์ถ้ามั่นใจว่าแป้งอยู่ในบ้านตาก
ดังลุงหลบหนีอยู่มีมีเฮลิคอปเตอร์ประชาสัมพันธ์
เหยียดเส้งเหยียดออกมอบตัวเถอะเราให้อภัยอย่างเนี้ย

เพียงแต่ว่าบินสังกัดอย่างนี้เราก็มันไม่รู้หรอก
มีแต่หลบอย่างเดียวเพราะในในเทือกเขาบรรทัดมันมันกว้าง
ต้องประชาสัมพันธ์ด้วย ถ้าเราซุ ถ้าเราเอาเขาไม่ได้เนี่ยต้องมีวิธีนี้ อ่านี่ฮะในเอียดเส้งเอียดอดีต
อมโจรเรียกค่าไถ่นะแต่ว่าติดคุกพ้นโทษมาแล้วปัจจุบันอายุเจ็ดสิบสองปีนะฮะแกเลยบอกว่าอยากบอกไปถึงเสียแป้งบอกลุงเอียดเป็นห่วงนะขอให้ออกมา
มอบตัว มอบตัวก็ตาย ถ้า รักลูกรักเมียรักพ่อรักแม่ มอบตัวเถอะ แนวทางดีที่สุด
แป้งมีคดีแค่จิ๊บช้อยไม่เหมือนไม่เหมือนลุงหรอก
ลุงสามประหารพ่วงท้ายไปสองร้อยอ่าร้อยสี่สิบห้าปี
แต่ลุงยังพ้นโทษได้เราเป็นคนดีได้
อย่างลุงเนี่ยติดคุกมายี่สิบสามปีนะ
อยากจะบอกกับแป้งว่าแป้งยอมเถอะ
เงินก็มีทองก็มีอะไรก็มีแล้วพอเถอะ

ย้อนดูกันหน่อยว่าเสียแป้งคนนี้เนี่ย
พฤติกรรมทำอะไรมาไว้บ้าง

สำหรับประวัติอาทยากรรม
คดีอุชกันเนี่ยมีหลายคดีมากที่ยังติดตัวอยู่
แต่ว่าคดีที่ทำให้เสียแป้งถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี หก เดือน
ก็คือคดีที่ร่วมกับพวกปล้นตัวผู้ต้องหา
ถึงสิบเอ็ดคดีนะคะ
ปิดเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ
มันจะมีนาทีนี่นั่นเสียแป้งนะคะ
กระโดดถีบผู้หญิงยิงผู้หญิง ไปตบเขาอีก
ใช่เสียแป้งกับลูกน้องเนี่ยไล่ยิงคนกระโดดถีบผู้หญิง
แล้วก็ยิงผู้หญิงด้วยเหตุการณ์อุกอาจมากพี่อุ๋ยแล้วดูสิ
แล้วผู้ชายผู้ชายแถวนี้ไม่มีใครห้ามใครกันเลยเหรอ
ก็ลูกน้องเสียแป้งไงคะ โอ้แล้วก็ปล่อยให้เสียแป้ง
แบบนี้ตบผู้หญิงต่อยผู้หญิงเนี่ยเหรอ นี่หลักฐานชัดเจนมากนะพี่อุ๋ย
นี่เดินตามมาก็ มีกล้องวงจรปิดทุกอย่างเลยอะ
กระโดดถีบเขาทำไมอะ นี่ต่อยอีก โอ้โห ไม่รู้มีทั้งกระโดดถีบ
มีทั้งตบหน้านี่สิบเก้ามกราคมในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
เถียงกันกระโดดถีบเสร็จเถียงกันเถียงกันเสร็จตบหน้าเขา
แล้วกระโดดถีบซ้ำมีผู้ชายคนนึงมาห้ามขอร้องให้หยุด
เสียแป้งก็ตบจนล้มลงกับพื้นแล้วลูกน้องเสียแป้งชักปืนจ่อแล้วยิงขึ้นฟ้า
เสียแป้งก็ตามไปทำร้ายผู้หญิงคนเดิมแล้วยิงใส่นัดหนึ่งค่ะ
นั่นนั่นยังอยู่ที่มุมนู้นเห็นไหมมีผู้ชายมากัน ใช่
ผู้ชายนี่อาจจะเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์เป็นพลเมืองดีอะไร
พยายามจะช่วยผู้หญิง ปรากฏโดนลูกน้องเสียแป้งเหรอ อ่า
บล้มคว่ำลงไปเลยค่ะ แล้วก็มีการชักปืนจ่อกันด้วย
นี่ นี่นี่นี่ ตามกลับมาอีกเห็นไหม
เมื่อกี้เหมือนจะเดินไปตามกลับมาอีก ตบอีกเห็นไหมล่ะ
คนใส่หมวกดำนี่นะฮะ นั่นน่ะเสียแป้งค่ะ
อันนี้เห็นไหมห้ามอย่ามายุ่ง นั่นชักปืนจ่อเห็นไหม
นี่อุ้ยนี่นั่นผู้หญิงนะคะที่โดนตบกองพื้นอะ
แล้วยิงเห็นไหม ยิงด้วยเหรอ ยิงด้วยพี่อุ๋ย
นี่อะอุ้ย นั่น เห็นไหม ตรงควันขึ้นกลุ่มควันขาวขาวตรง
มุมขวาล่างของจออะของคุณผู้หญิงคนนี้นะ

ประเด็นคืออุกอาจขนาดนี้มีภาพกล้องวงจรปิดทุกมุมขนาดนี้
ไม่มีใครแจ้งความนะคะพี่อุ๋ย เพราะเขากลัวอิทธิพลกันค่ะ
เหตุการณ์หนักขนาดนี้ไม่มีใครแจ้งความเลยนะอ๋อเนี่ยอ่า
ขวามือนั่นคือด้านในที่เสียแป้งทำร้ายผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วซ้ายมือเนี่ยเหมือนกับลูกน้องเสียแป้ง
เป็นคนยิง นั่นนะคะถือปืนอยู่นั่นน่ะ ยิงมาจากด้านนอก
แม่ ทำไมไม่โดนขาลูกพี่มันบ้างนะ ไม่ อื้อหือ อืม
แล้วไปทำเขาทำไมเนี่ย คนถามมันเยอะมากโอ้โหเสียแป้ง
ไปตบผู้หญิงกระโดดถีบผู้หญิงขนาดนี้เขาบอกว่าไม่มีใครรู้ว่า
มันเกิดเหตุอะไรขึ้นถึงได้มาทำร้ายผู้หญิงแบบนี้แต่มีคนให้ข้อมูลบอกว่า
ใครที่ทำให้เสียแป้งไม่พอใจอะก็จะไล่ยิงไล่เตะไล่ตบแบบนี้ทั้งหมดเลย
แม้แต่ผู้หญิงเนี่ยเหรอ คือแน่นอนแหละว่าเสียแป้งคงไม่พอใจอะ ก็ไม่เว้นค่ะ
จะเรื่องอะไรไม่รู้อะเหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านอาหารซึ่งผู้คนเยอะแยะ
ใช่ แต่นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่าโอ้โห คุณไม่กลัวอะไรเลย
คุณไม่กลัวใครเลย ทั้งปืนทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระโดดถีบ ใช่
มีภาพวงจรปิดอีกค่ะกลางดึกวันที่เก้ากันยายนปีเดียวกันเลยคือปีหกสอง
เสียแป้งกับพวกก่อเหตุทะเลาวิวาสกับคู่กรณีที่โต๊ะอาหาร
เหมือนเดิมทำร้ายข่มขู่แล้วก็ใช้ปืนข่มขู่จนลูกค้าในร้านเขาหนีตายกันชุลมุน
นี่ดูเสียแป้งมาแล้วเห็นไหม ใช่ เสียแป้งคนนี้นะ แต่ที่ว่าต่อยต่อยอะไรกันอยู่นั้นพวกลูกน้องใช่ไหมกับคู่อริ
ใช่ค่ะต่อยกันวงแตกไปเลยนั่นน่ะ ดู อ่านี่แล้วลูกน้องก็ผลักตัวเสียแป้งออกไป ใช่ค่ะ
แล้วก็กันคนนั้นไว้ โอ้นี่เอา อ่า อืม นี่จับหัวเขาเลยนั่นน่ะ
เพราะมันเอาปืนออกมาขู่กันแล้วอะเสียแป้งยกมือจ้ะ
ทำไมอะพอพอเป็นผู้ชายแล้วไม่ใส่เหรอ นั่นน่ะสิ
เป็นผู้หญิงเมื่อกี้กระโดดถงกระโดดถีบเขาเลย เป็นผู้หญิงที่เต็มที่เลยนะ
โอ้แต่นี่ถึงขั้นโอ้โหนี่
แสดงว่า ต่อยกันไม่แคร์ใครเลยอะ
มีปืนนี่มีถือปืนด้วยนี่เห็นไหม ใช่ถือปืนขู่เขาพฤติกรรมเดิมเลย
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีการแจ้งความเหมือนกัน
ทั้งที่ภาพวงจรปิดมันชัดขนาดนี้

โอ้โห ไม่มีใครแจ้งความเลยเพราะว่ากลัวอิทธิพลเสียแป้งกันหมด
เพราะเสียแป้งเคยพูดไว้ว่าไงรู้ไหมคะ ว่าไงฮะ
ถ้ามีการไปแจ้งความได้ตายยกครัวแน่
ส่วนลูกน้องหรือสมุนที่อยู่เคียงข้างเสียแป้งอย่างที่บอก
จากเขาจะมีอาวุธปืนกันทุกคนแล้วเขามีอะไรด้วยรู้ไหมคะ

ประวัติคดีฆ่าคนตายติดตัวทุกคนเลยค่ะ

เสียแป้งมีส่วนผัวพันกับยาเสพติดด้วย
เพราะว่าเคยเห็นมีการถ่ายรูปคู่กับแก๊งเครือข่ายยาเสพติด
ที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านถ่ายเมื่อห้าปีก่อน
มีส่วนในโครงการหัวประมูลโครงการก่อสร้าง
มีมือปืนรับจ้างเรียกค่าคุ้มครองปล่อยเงินกู้นอกระบบ

ติดคุกแล้วก็หนีคุกไปเนี่ยนะฮะ

ขณะวันหนีจากโรงพยาบาลนั้นก็ใส่ดำทั้งตัว
แล้วแล้วคิดไปถึงภาพที่อีกมุมนึงใช่ไหม
ที่เราเห็นตอนที่เป็นเป็นข่าวดังใหม่ใหม่อะ
เตรียมตัวลงจะลงสมัครสอจอ

เยี่ยมเยี่ยนดูแลชาวบ้าน

มันจากวันนั้นมาเป็นวันนี้ได้ยังไงเนี่ย
ดูสินี่เปิดแฟ้มทำงานเป็นนักธุรกิจใช่ไหม
ส่วนทางซ้ายอยู่เครือข่ายค้ายาเสพติดฝั่งเพื่อนบ้านนะคะ
อันนี้ขวามือเป็นเสียแป้งอันนี้แล้วถ้าซ้ายมือเป็นไอ้วงจรปิดที่ว่าในร้านที่กระโดด
กระโดดถีบผู้หญิงตบผู้หญิงน่ะ

กลางวันนี้เขาเป็นนักธุรกิจที่เตรียมลงสมัครสอจอ

เห็นไหมโอ้โห

ว่าผ่านไปสี่ปีแป้งฝั่งซ้ายจะกลายเป็นแป้งฝั่งขวาไปแล้วคะ
อันนั้นเป็นแค่สองเหตุการณ์ที่ที่เราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าเขามีสิบเอ็ดคดี มันก็ไม่เออใช่ไหม
และที่เพิ่งพิพากษาติดคุกยี่สิบปีเนี่ยอันนี้คือคดีหนึ่งนะ
ที่เหลือเนี่ยรอการพิพากษาอีกเต็มเลยนะฮะ

ทุกผู้ชมครับเอาเป็นว่าจนถึงขณะนี้สิบเก้าวันยี่สิบเอ็ดชั่วโมงสี่นาที
เรานับให้เลยนับตั้งแต่วันที่หนีออกจากโรงพยาบาล
มหาราชนครศรีธรรมราชยังจับตัวเสียแป้งไม่ได้
แสสุดท้ายคืออยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์พื้นที่รอยต่อตรังพัทธลุง
แล้วก็สตูน ปฏิบัติการตามตัวเสียแป้งนาโนตนะฮะ
เดี๋ยวดูเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงก็แล้วกันนะครับ
วันนี้ทางพลโนตรีจารุษสรุตยาพรรักษาราชการแทน ผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดสตูน บอกว่าได้วางกำลังตั้งจุดตรวจจุดสกัด
ค้นยานพานะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับบริเวณพื้นที่บ้านราวปลาหมู่เก้า
ตะบนทุ่งว่าอำเภอทุ่งว่าแล้วก็พื้นที่ถ้ำภูผาเพชร
ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูน ซึ่งติดกับเขตรอยต่อสามจังหวัด
ชาวบ้านออกกรีดยางช่วงกลางคืน
แล้วก็ขอความร่วมมือชนเผ่ามันนิเป็นกลุ่ม
ง้อป่าซาไก่งดออกหาของป่าช่วงกลางคืนด้วย
เนื่องจากช่วงนี้นะฮะอยู่ในภาวะเสี่ยงที่
เจ้าหน้าที่ตามตัวเสียแป้ง แล้วเกิดไปเจอตัวเสียแป้ง
เสียแป้งไม่ยอมให้จับกลุ่มอาจมีการปะทะกันเกิดขึ้น
แต่ถามว่าถ้าเกิดไม่ให้เขาไปหาของป่าหาอาหาร
จะให้เขาทำยังไงเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มง้อป่าซาไก่ใช่ไหมฮะ
กลุ่มชนเผ่ามะนิเจ้าหน้าที่ก็เลยนำอาหารขึ้นมาให้แทนนะฮะ

ทางการข่าวยังเชื่อว่า เสียแป้งเนี่ยแป้งเนี่ยยังอยู่บนภูเขานะครับยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัด ทางสตูลเองเนี่ยตอนนี้ หมู่บ้านทุกหมู่บ้าน นะครับโดยรอบในรอบเขานะครับในตีนเขาเนี่ย ก็ ทาง ทั้งสภ.มะนังสภ.ทุ่งว่า ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์นะครับชาวบ้าน
ถ้าพบเห็นหรือมีข่าวอะไรนะครับให้แจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในขณะเดียวกันทำควบคู่กันไปก็คือมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดบริเวณโดยรอบนะครับ
ส่วนทางฝั่งพื้นที่พัทธลุงนะครับตำรวจภูทรภาคแปดแล้วก็ภูทรภาคเก้านะครับ
ชุดปฏิบัติการต่อชดที่สี่สามสี่ด้วยนะครับชุดพิสูจน์หลักฐานด้วย
ยังตรึงกำลังปิดล้อมหมู่บ้านตระแล้วก็พื้นที่ป่าโดยรอบ
รวมทั้งจุดที่เคยมีการปะทะกัน เพื่อที่จะ กดดันไล่ล่านะฮะ
ตำรวจเชื่อว่าเสียแป้งยังคงแอบซ่อนตัวบนเทือกเขาบรรทัศน์นะฮะ
แต่ว่าน่าจะแยกกันหนีแล้วกับลูกน้องอีกสองคนที่อยู่กับเสียแป้งล่าสุดคือ
พริกกับในนกนะครับ พลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ผู้ช่วย
พบตรบอกว่าตอนนี้ได้ทำลานฮอชั่วคราว เพื่อไว้คอยขนส่งเสบียง
แล้วก็เสริมกำลังเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ แล้วกำลังเตรียมขอสารออกหมายจับเสียแป้ง
เพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหาคือข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
มีการปะทะกันเราก็ต้องพร้อมที่จะ ออกหมายจับเขาเพิ่มในข้อหา ต่อสู้ขัดขวางและพยายามฆ่าเจ้าพนักงานครับ จากการบินสำรวจทางอากาศนะครับเห็นว่าตอนนี้เจอความเคลื่อนไหวอะไรบ้างไหมครับ ครับผม ข้างในนะครับ ก็ ก็เราล้อมอยู่นะเราก็ยังคิดว่าเขาไปไหนไม่ได้นะเพราะเราปิดทางไปแล้ว
ที่จังหวัดตรังนะครับท่านผู้มนุยการโรงเรียนบ้านควนไม้ดำที่อำเภอปะเหลียนนะครับ
บอกว่าตอนนี้ทางโรงเรียนก็มีความเป็นห่วงนะครับ
เนื่องจากนักเรียนที่อาศัยในชุมชนบ้านตระเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบกว่าคนนะครับ
ซึ่งเด็กนักเรียนต้องใช้เส้นทางพื้นที่ ขึ้นลง บ้านตระที่เขาบรรทัศน์
ลงมาที่โรงเรียนบ้านควนไม้ดำ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นก็กังวลว่าถ้าเกิดแหมเป็นช่วงที่ มีการปะทะกันเกิดขึ้น
หรือว่าเสียโป้งเสียแป้งอยู่ตามเส้นทางเนี่ย เดี๋ยวเด็กจะได้รับอันตราย
ตอนนี้ผู้ปกครองบางส่วนต้องยอมพาบุตรหลานออกมาเช่าบ้านอยู่ข้างล่างนะฮะ
เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง
ซึ่งตอนนี้ทางโรงเรียนก็ได้เตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
จำนวนนักเรียนนะครับสิบคนนะครับก็มีบางส่วนมาอยู่ที่ที่ข้างล่างนะครับให้
บ้านเช่านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นแผนนะครับพระเจเดช
แล้วก็ได้ร่วมกับ ประสานไปยังผู้ปกครองนะครับให้ดูแลนะครับ
นักเรียนไม่ให้เดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันและก็กลางคืน
ทางท่านผอโรงเรียนก็เลยไปแจ้งความกังวลใจเรื่องการดูแลนักเรียนเนี่ยกับทางตำรวจแล้วนะฮะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะจัดกำลังมาดูแลความปลอดภัยให้ส่วนการขึ้นลงพื้นที่บ้านตระกับทางโรงเรียนเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่ามันจะเป็นจุดที่เชื่อว่า เสียแป้งไม่น่าจะมาอยู่แถวนี้
เพราะว่าไกลจากจุดที่เคยปะทะกับตำรวจเนี่ย สามถึงสี่ กิโลเมตรที่จะลึกเข้าไปด้านในอีกนะฮะ
แล้วเส้นทางขึ้นลงเขาตรงนี้เชื่อว่าเสียแป้งคงไม่มากบดานอยู่แถวนี้
เพราะว่ามันง่ายต่อการที่จะเจอ อ่าเดี๋ยวตามกันต่อกันแล้วกัน ค่ะ ใช่ค่ะ